เพชรบุรีที่นี่เนี่ยไม่ได้พาไปดูเรื่องการท่องเที่ยว
แต่พาไปดูนี่ค่ะมีชายคลั่งก่อเหตุหักเสียนพระพุทธรูปปูนปั้น
วัดไผลล้อมซึ่งเป็นโบราณสถานเก่าแก่ด้วย
เสียนพระเนี่ยแตกหักเลยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนชาวบ้านเขาไปเห็นเสียงพระแตกหักหน่อยค่ะ
เพราะว่าเนี่ยรอยแตกมันแตกมาข้างหลังเลย
เหมือนกับข้างหลังมันมันหล่นมาทางเนี้ย

ใช่ใช่เนี่ยเพราะรอยแตกลงมาถึงข้างล่างข้างหลังกินเนื้อที่

ชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาเข้าตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
นี่คือพระพุทธรูปองค์รองประธานนะหน้าตักกว้างประมาณสี่สิบนิ้วนะคะ
เสียนหักตกลงไปด้านหลัง
ด้านหลังนะคะองค์พระมีรอยแตกร้าวด้วย
เหตุเกิดภายในอุโบสถวัดไผลล้อมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี

บ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นเขาสะเทือนใจแล้วก็รู้สึกเสียใจรู้สึกโศกเศร้าเลยขนาดนั้นเลย
เพราะว่าวัดไผลล้อมเนี่ยค่ะเป็นวัดร้างเก่าแก่สมัยอายุทยาที่กรมศิลปากรเนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานด้วย
ส่วนผู้ก่อเหตุนะคะโดนตำรวจสภเมืองเพชรบุรีเนี่ยจับกุมได้แล้วนะคะชื่อว่านายเสถียรตรีสุทธิวงศ์อายุสี่สิบเก้าปี
ซึ่งเขาเป็นชายเร่ร่อนแล้วก็มีประวัติรักษาอาการจิตเวชมาก่อนด้วยนะคะ
เมื่อก่อนเคยอาศัยมันนอนอยู่ในวัด

ใช่เขาก็รับสารภาพว่าเป็นคนทุบเสียงพระจนหัก
ก็คือน่าจะเป็นคนที่มีอาการทางจิตนะคะ
แล้วทางนี้คือทีนี้เนี่ยเขาก็เลยเหมือนแบบว่าโดนรวบตัวไปแล้วไปดำเนินคดีในความผิดตามพรบโบราณสถาน

ล่าสุดนะคะคุณปราจินเครือจันทร์ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครคีรี
ก็รับมอบหมายจากคุณสาริสาจินดาวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานศิลปากรที่หนึ่งราชบุรีกรมศิลปากร
ติดต่อประสานงานกับช่างปูนปั้นดำเนินการซ่อมแซมเสียนพระพุทธรูปดังกล่าวโดยทันที

ใช่ค่ะเพื่อที่จะให้กลับมามีสภาพเดิม
เบื้องต้นนะคะต่อชิ้นส่วนเสียนเข้ากับลำตัวแล้วนะคะ
แล้วก็จะต้องมีการซ่อมแซมร่องรอยการแตกราวที่ตัวองค์พระด้วย
อย่างไรก็ตามเขาคาดว่าจะใช้เวลาไม่นานราวสองวันค่ะ
ก็จะแล้วเสร็จนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เร่งทำการซ่อมแซมโดยด่วนเหมือนกัน

ก่อนแต่ก็ต้องถูกดำเนินคดีไหม

แต่ชาวบ้านก็คงสบายใจได้ส่วนหนึ่งแล้วแหละ

ตอนนี้เดี๋ยวเตรียมจะซ่อมให้กลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะครับ